ข่าวนี้เป็นข่าวที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัฒน์ท่านไม่พอใจเลยนะฮะ
เพราะว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งออกมาว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเอาหลวงพ่อเนี่ยไปแขวนคอหมาแบบนี้
คุณดูสิไปแขวนคอหมาแบบนี้นะฮะลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัฒน์บอกว่ามันไม่ได้แขวนคอคนสิ
อยู่คุณจะไปแขวนคอหมาได้ยังไงก็มีการเรียกร้องฮะไอ้คนที่ทำแบบนี้เผยแพร่คลิปออกมาแบบนี้
ขอให้มาที่วัดมาทำไมมากราบขออโหสิ มากราบไหว้หลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัฒน์หน่อย
เพราะว่าคุณทำเหมือนเอาของสูงไปไว้ที่ต่ำอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
ก็เฟซบุ๊คเขามีการแชร์ภาพนี้ออกไป และบอกขอให้แชร์ไปถึงลูกศิษย์ของหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัฒน์นะครับ
เนี่ยมีคนคนหนึ่งเอาเหรียญหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อรวยคือวัดตะโกไปห้อยคอหมาแล้วทำคลิปลงสนุกสนานเฮฮาอ้างว่าเป็นคลิปสองปีแล้วรู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วก็จะมาขอขมาหลวงพ่อรวยที่วัดตะโกแฮชแท็กมาให้ไวเลยครับกฐินรอคุณให้มาทอดอยู่
ลูกศิษย์ลูกหาโกรธนะครับ
และทีนี้มันก็มีภาพเหมือนเอาหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย

เพราะว่าเหมือนว่าลูกศิษย์ลูกหาเขานัดกับผู้ชายที่ทำภาพนี้
ที่เอาหลวงพ่อไปแขวนคอหมา ให้มาที่วัด
เพื่อที่จะมากราบขอขมาหลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อพัฒน์
แต่ทีนี้นัดกันวันนี้คุณ จริงนัดกันช่วงสายของวันนี้
แต่มันปรากฏเป็นเหตุการณ์นี้ว่าเมื่อคืนนะคุณ
คนที่ทำคลิปเนี่ยดอดแล้วก็ย่องไปที่วัด
เอาพานเอาพวงมาลัยไปกราบขอขมาอยู่ข้างกำแพงวัด
แล้วก็วางไว้บนกำแพงวัด เออนะครับวางไว้บนกำแพงวัดแล้ว นะฮะ
ให้ดูช่วงจังหวะวินาทีที่เขามากราบขอขมาหน่อยฮะ
แต่ว่าไม่ได้มากราบขอขมาตามเวลาที่นัดกับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัฒน์นะ

พูดดัง ๆ เลย นี่นะครับ แชร์ไปครับ แชร์ไปครับ อันนี้ ผมนาย ได้ทำสิ่งล่วงเกิน
และผม นะครับ น้อมสำนึกแล้ว

นะครับแชร์ไปครับ นะครับแชร์ไปครับแชร์ไปครับบารมีปราสาทนิโกหลวงหลวงพ่อรวย วันนี้
นี่นะครับก็ดอดไปกลางคืนนะฮะ
ศิษย์ลูกหาที่ตอนแรกกะจะเจอวันนี้

ทีนี้พอตอนสายเนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดเนี่ยนะครับ
ก็คือวัตโกก็ไปเห็นว่ามีพาน
มีพวงมาลัยอยู่ข้างกำแพงแบบนี้นะครับ
ศิษย์ลูกหาบางคนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา
บอกโอ้โหตอนนี้ชาวบ้านทั้งอำเภอภาชี
และคนทั่วโลกที่ศรัทธานับถือหลวงพ่อรวย

ซึ่งหลวงพ่อรวยท่านเป็นเกจินะคุณนะ
สมควรนำไปเล่นพิเลนแบบนั้น
ก็ควรจะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ถ้าคุณเป็นถึงเซียนพระแล้วคุณไม่ใช่เด็กแล้วด้วย
และอีกอย่างนะก็เข้าใจที่เมื่อวานผู้ชายคนนั้นดอดมากลางดึก

กลัวว่าลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นที่ไม่พอใจจะมาดักรอ
ดักรอในช่วงสายวันนี้นะครับ
ส่วนนี้พ่อค้าที่อยู่หน้าวัดก็บอกโอ้โหก็ไม่พอใจนะรู้สึกว่าไม่ดีนะครับ
แต่ถ้าเขามากราบขอขมาแบบนี้ก็ต้องให้อภัยกันนะฮะ
อกจากนี้นะครับผู้ชายคนที่ทำคลิปเอาพระหลวงพ่อรวยไปให้ห้อยคอหมา
แล้วก็เอาหลวงพ่อพัฒน์ไปห้อยคอหมาเนี่ยฮะ
และไปชี้แจงบอกว่าหลวงพ่อครับผมเนี่ย เป็นคนที่ทำและผมเนี่ย
รักสุนัขเหมือนลูกผมไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ใดๆนะครับ
ทำไมหนูทำจริงเหรอ พูดดิมึงพูด
หลวงพ่อนี่มึงพูดกับหลวงพ่อ มึงพูดดิ เดี๋ยวนี้มีโซเชียลครับเพราะผม ดังๆ

หลวงพ่อพัฒน์ท่านก็เมตตานะท่านก็สั่งไม่ให้ใครทำร้ายหนุ่มคนนี้
แล้วหลวงพ่อเองก็ยกโทษให้นะครับแต่ดูสิคุณลูกศิษย์ลูกหาบางคน
คือไม่พอใจ ยังไม่พอใจอยู่นะฮะแต่ก็ต้องฟังนะว่าหลวงพ่อท่านให้อภัยแล้ว
นะครับเพราะผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็รู้เท่าไม่ถึงการ
ก็ไปกราบขอโทษขอขมาแล้วนะครับ ทั้งสองวัดเลยนะ หลวงพ่อโรย
ก็หลวงพ่อรวยวัดตะโกอยู่แล้วแล้วก็หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน